คุณผู้ชมต่อเนื่องไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อย
เรารายงานข่าวบอกว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากที่ไปดื่มกินกับเพื่อนมา
ปรากฏว่าถูกคนร้ายยิงระหว่างทางแต่ไม่เสียชีวิตคาที่นะคะ
เขาฝืนใจขับต่อสุดท้ายมาเสียชีวิตที่หน้าบ้านของตัวเอง
ทีนี้ตำรวจก็พยายามที่จะไปสืบสาวว่าคนร้ายเป็นใครอย่างไร
ในที่สุดได้เบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แล้วค่ะ
ตอนแรกตั้งประเด็นการสังหารไว้สองประเด็น
ก็คือเรื่องของยาเสพติดถามว่าทำไม
ก็เพราะว่าตอนที่ตำรวจลงไปตรวจสอบเนี่ย
ไปเจอยาบ้าห้าเม็ดในตัวของผู้ตาย
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเฉพาะหน้าว่า
อาจไปกระทบกระทั่งกับใครหรือเปล่า
ที่สุดแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะคะ
ก็เป็นเรื่องของการกระทบกระทั่งระหว่างที่ผู้ตายขี่รถกลับบ้าน
ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
คนขับรถกระบะเมื่อสักครู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนก่อเหตุก็คือนายสมภพพรมเอื้ออายุห้าสิบสองปีนะคะ
จับกลุ่มได้พร้อมกับรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีบรอนหมายเลขทะเบียน
กไก่ลิง ห้าห้าสี่แปด พระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขนาดจุดสามแปด
แล้วก็กระสุนปืนอีกหกนัดด้วยกันค่ะ
คือตอนที่ตำรวจจับกลุ่มได้เนี่ยนะคะ
ญาติของผู้ก่อเหตุก็คือญาติของนายสมภพ
ก็บอกว่าขอร้องเลยนะคะขอขอร้องสื่อมวลชนไม่ให้มีการบันทึกภาพ

ในการที่จะไม่เดินทางไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นตำรวจในท้องที่เนี่ยนะคะก็เลยคุมตัวนายสมภพเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณด้านหลังสถานีตำรวจภูทรบางปะอิน
คือเป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
ขณะที่ผู้ต้องหาเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าขณะที่ตัวเขาเองขับรถกระบะออกจากบ้าน
เพื่อจะไปซื้อผลไม้กับภรรยาและลูก
พอมาถึงช่วงถนนอุดมสรยุทธ์ไปพบรถจักรยานยนต์
ซึ่งขับโดยผู้ตายก็คือนายสมานธรรมสุนทราอายุสี่สิบปี
พบนายสมานขี่มอเตอร์ไซค์ขับปาดหน้าจากด้านอีกด้านมาด้านซ้าย
จากนั้นก็ขับสายไปมาสายไปมา
ตัวเขาเองบอกว่าพยายามที่จะขับแซงขึ้นไปให้พ้นนะ
แต่ก็ไม่ให้แซงอะค่ะพอเป็นจุดช่วงยูเทิร์นพยายามที่จะกลับรถ
เขาก็ขับตามไปดูนะคะว่าเอ๊ะเป็นใคร
ทำไมขี่รถสายไปสายมาแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยนะเป็นภาพนี้ค่ะ
ขับสายไปสายมาพอเปิดกระจกถามว่าทำไม
ผู้ตายก็คือนายสมานก็ด่าทอกลับมา
แถมขี่รถเซเข้ามาหาเขาด้วยพยายามที่จะถีบรถของเขา
รวมถึงผู้ต้องหาก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนไม่ให้โดน
คือเขาบอกว่าผู้ตายนายสมานพยายามที่จะไปถีบรถของเขา
เขาก็เลยพยายามที่จะเออเบี่ยงรถไม่ให้โดนเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาอ้างบอกว่าตอนนั้นรู้สึกโมโหมาก
ก็เลยควักปืนซึ่งอยู่ตรงกระจกฝั่งคนขับ
จังหวะนั้นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นมาพอดี
ก็เลยยิงเข้าไปหนึ่งนัดนะคะ
ซึ่งขณะทำแผนนายสมภพบอกเลยนะคะว่ามีสีหน้าที่เคร่งเครียด
แล้วก็มีครอบครัวเดินอยู่เคียงข้างตลอดเวลาค่ะ
เองก็ได้มีการเตรียมเงินเป็นหลักทรัพย์
เพื่อใช้ในการขอประกันตัวนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้น
ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อหาด้วยกัน
คือข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาที่สองมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะรวมถึงยิงปืนในที่สาธารณะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการนำตัวนายสมภพคนก่อเหตุ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ส่วนด้านพนักงานสอบสวนตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นก็คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจก็เย้ยกฎหมายมากเลยนะ
อันนี้ก็สอดคล้องกับเพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกันเหมือนกันนะคะ

ผู้ชายคนนี้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเวลาเล่าเข้าปาก